พัฒนาต่อยอดมาจากท่ามเรือมหาราชเป็นท่ามเรือเก่าครับริมแม่น้ำเจ้าพญา
พัฒนาขึ้นมาเป็นโครงการท่ามหาราช
กับฝีมือการบริหารงานของผู้บริหารสาวสวนรุ่นใหม่ไฟแรงครับคุณนัทปรีพิชัยรณรงค์สงคราม
เขาสร้างขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับให้โครงการนี้เกิดขึ้นมา
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง
โดยใช้วิธีการทำการตลาดแบบปากต่อปาก
เคล็ดลับในการบริหารงาน
รวมทั้งกิจกรรมยามว่างของเธอนะครับ
ในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
เจ้าพระยา สายน้ำแห่งชีวิต
และเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจเรือข้ามฟาก
เรือด่วนเจ้าพระยา เรือนำเที่ยว ร้านอาหารริมน้ำ
จนกระทั่งมาถึงจุดนัดพบแห่งใหม่

ในชื่อโครงการท่ามหาราช
ด้วยฝีมือการบริหารงานของนัทปรี พิชัยรณรงค์สงคราม
กรรมการผู้จัดการบริษัทสุพัทราเรียลเอสเตท

จากความชอบและโอกาสที่มาบรรจบตรงกันพอดี
คุณยายคุณทวดคุณแม่คือครอบครัวแบบนี้อยู่ริมน้ำมาตลอด

การที่บิ่มมีความสนใจกับธุรกิจอสังหา
ก็เป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็ไปได้เรียนมาทางนี้ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำตรงนี้ได้ดีกว่า

อันนี้คือด้วยความชอบส่วนตัวและ passion
แล้วด้วยด้วยความที่เรามีที่ดินติดแม่น้ำ

เขาเรียกว่าเป็นโอกาสมากกว่า
เสน่ห์ของท่ามหาราชคือดี เด่น โดน เดินทางสะดวก
ทำเลที่ตั้งรายล้อมด้วยวัฒนธรรมชุมชนที่เก่าแก่

ทำให้ชิล ชิม ช็อป แชะ

พร้อมบรรยากาศสุนทรีริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังท่ามหาราชเปิดให้บริการได้หนึ่งปีเศษ
จนกลายเป็นที่พูดถึงและคนรู้จัก
นี่คือความสำเร็จที่ทำให้ณัฐปรีหายเหนื่อย
คุ้มค่ากับการทำการบ้านหนักมาโดยตลอด
หรือว่าที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำการวิจัยก่อน
ทำ research ก่อนว่าคนแถวเนี้ยเขากินอยู่ยังไง
แล้วเขาต้องการอะไรอะไรที่ยังไม่มี
อะไรที่เป็นแบบสิ่งที่เขาต้องการ
แล้วยังไม่มีอยู่ในอยู่ในแถวเนี้ยค่ะ
ปิ่มทำ research ประมาณเกือบสองปี
ก่อนที่เราจะพัฒนาคอนเซปต์ท่ามหาราชขึ้นมา
ต้นแบบความสำเร็จของนัทปรีไม่ใช่ใครอื่น

หล่อหลอมจนทำให้เธอเป็นหญิงเก่งรุ่นที่สามของตระกูล

เสียไปตอนที่ปิ่มยังเด็กค่อนข้างเด็ก
ถามว่า แต่ปิ่มก็จะได้รับคำสอนของคุณยาย

เพราะคุณแม่ก็จะบอกว่าคุณยาย สอนคุณแม่อย่างนี้

เขาเรียกว่าอะไรซึมซับมาตลอดอะค่ะ
คุณแม่ก็ชอบบอกว่าคุณยายเนี่ยชอบลงทุนในธุรกิจ

จริงๆแล้วเพราะว่าเรารำลึกถึงคุณยาย

โครงการท่ามหาราชในวันนี้
คำโบราณที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
ทำให้นัทปรีไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดลอย
โรงแรมลิว่าอรุณ โครงการท่าวังหลัง
คืองานสนุกชิ้นใหม่ที่กำลังท้าทายความสามารถ
และคาดว่าจะเผยให้เห็นโฉมใหม่ทันปีนี้อย่างแน่นอน
รวมทั้งการสารต่อธุรกิจของตระกูล
และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยตามความนิยม
ความผูกพันที่มีต่อแม่น้ำเจ้าพระยา
ทั้งการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ
ดังนั้นในยามว่างของนัทปรี
หนึ่งในกิจกรรมสุดโปรดที่ทำประจำ
คือล่องเรือปล่อยใจไปกับสายน้ำ
จริงๆเป็นความชอบส่วนตัวไม่ใช่แค่งานนะคะ

มันพักผ่อนมัน relax ลมก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบางทีเราอยากจะชวนเพื่อนมาทำกิจกรรมริมน้ำ

เช่าเรือเพื่อที่จะไปไหว้พระเก้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เดี๋ยวนี้เพื่อนก็ชอบชวนไปทำบุญอะไรอย่างนี้
บางทีไปไกลถึงอยุธยาแล้วบอกไปไกลๆมานั่งเรือตรงเนี้ย

ภายในเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
นัทปรีเปรียบว่าชีวิตของเธอไม่ต่างกับสายน้ำเจ้าพระยา
ที่มีทั้งยามน้ำเชี่ยวและยามน้ำนิ่งสงัด
ถึงว่าก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ
มีความแบบไหลเชี่ยวมีความ ไม่นิ่ง

เพราะปิ่มก็มองว่าทุกอย่าง
บิ่มว่าช่วงที่บิ่มยุ่งมากๆ หรือเครียดมากๆ หรือมีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะๆ